ระหว่างสะใภ้กับแม่สามี
ก่อคดีแล้วก็หลบหนีนะครับ

สวัสดีครับ

ช่วยแกผู้ถือการย่างอิกษา
เรื่องราวทั้งหมดมันก็คือตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะนานมาแล้วหลายปีนะเหมือนเหมือนนวนิยายเลยนะครับ มีเรื่องของความรักนะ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
คิดว่าในช่วงนั้นมันเป็นเหตุ สุดท้ายถึงขั้นที่จะต้องมาประหารกันนะจนกระทั่งมีการจ้างวานนะใช้ให้มือปืนนะชุดหนึ่งมาจากจังหวัดพัทลุงนะเข้าไปสังหาร ตัวเหยื่อนะที่ในคลินิกนะแล้วก็ยังมีผู้โชคร้ายอีกคนนึงก็ถูกได้รับอันตรายไปด้วยนะครับหลังจากนั้นมีการสืบสวนจนกระทั่งถึงมีการจับกุมตัวมือปืนนะมือปืนผู้เกี่ยวข้องนะ ผู้เกี่ยวข้องนะอัยการได้อัยการจังหวัดสงขลาได้มีการนำส่งศาลนะ

ไปยื่นต่อศาล

เพื่อยินยอมให้ทำการจับกุมตัว

สุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับลูกชายบ้าง
ที่ทำทั้งหมดเพราะรักลูกชายไม่ใช่เหรอคะ ไม่ได้รัก

ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น

ไม่เคยคิดเลยมีแต่เขาใส่ร้ายอย่างเดียว

คือเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจ้างวานฆ่า

ยืนยันว่าเราบริสุทธิ์
ส่วนตัวป้าเกลียดกับน้องริวแพรป่ะครับ
ไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีไม่มี

คุณสำคัญที่ช่วยด้วย

ว่าเราบริสุทธิ์

แล้วทำไมวันนี้ถึงมอบตัวล่ะค่ะ

ขอบคุณค่ะ